ติดตามไทยรัฐนิวส์โชว์กันต่อนะครับช่วงนี้เราจะไปดูบรรยากาศเพิ่มเติม
ในพื้นที่บริเวณถนนรัชดำเนินนะครับ ใช่ค่ะ นอกจากประชาชนจำนวนมากที่ยังคง
เข้าคิวนะคะเพื่อที่จะรอเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่ เก้า แล้ว
แน่นอนค่ะยังคงมีจิตอาสาและเจ้าหน้าที่จำนวนมาก ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งขันนะคะ
กว่าจะถึงเวลาปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายสักการะซึ่งอาจจะต้องต่อเนื่องยาวไปจนถึงพรุ่งนี้
อาจจะตอนเที่ยงหรือตอนบ่ายก็ได้เนี่ยนะคะ เราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดบริเวณถนนราชดำเนินค่ะ
จากคุณณัฐพรเทาตะกู ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ เชิญเลยค่ะ คุณณัฐพรค่ะ
นอกจากประชาชนที่ยังคงเดินทางมาเพื่อเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ
ตลอดทั้งวันนี้ค่ะจิตอาสาก็ยังคงทำหน้าที่อำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่มารอเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพตลอดทั้งวันด้วยเช่นกันค่ะ
นี่คือภาพบริเวณท้ายแถวที่มุ่งสู่จุดคัดกรองฝั่งโรงแรมรัตนโกสินทร์นะคะ
จะเห็นได้ว่ายังคงมีจิตอาสาทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ดูแลประชาชนที่มารอกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าในวันสุดท้าย
ทั้งการแจกจ่ายน้ำอาหารของว่างไปจนถึงยาดมสำหรับผู้ที่อาจจะรู้สึกไม่สบายระหว่างรอต่อแถวจากอากาศที่ค่อนข้างร้อนอบอ้าวในวันนี้ค่ะ
อย่างเช่นจิตอาสาสองพี่น้องคู่นี้นะคะที่บอกว่ามาอำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่รอกราบถวายบังคมพระบรมศพมาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ
ทั้งการเก็บขยะและแจกของ แล้วก็รู้สึกใจหายค่ะที่วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะเปิดให้เข้ากราบพระบรมศพ
เหมือนเราฝันอยู่เลยอะเพราะว่าเราก็เติบโตมาด้วยการเห็นท่านตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็เลยรู้สึกใจ ก็โอ้โห อยากใจจริงก็เหมือน แน่นในอกอะพี่พูดไม่ถูกอะยังอยากจะให้ท่านอยู่กับพวกเราอยู่อย่างนี้ไป
ไม่อยากจะให้ปิด การกราบเงี้ยนี่ผมมากะแจกหมดผมกะจะต่อคิวกราบอยู่เหมือนกัน
โดยทั้งคู่นะคะยังบอกว่าจะทำหน้าที่จิตอาสาดูแลประชาชนต่อไป
กว่าจะมีการปิดเข้ากราบพระบรมศพในวันนี้ค่ะ
ส่วนประยูนถิ่นโพวงอาสาสมัครจากกรุงเทพมหานครนะคะก็
ว่าใจหายค่ะที่จะได้ทำหน้าที่จิตอาสาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ที่มารอกราบพระบรมศพวันนี้เป็นวันสุดท้าย
ตัวเขาเองค่ะจะไม่เคยเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
เบื้องหน้าพระบรมโกศของในหลวงราชการที่เก้า
ก็เป็นความภาคภูมิใจที่ไม่ต่างกันค่ะ

ผมว่าไม่ต่างครับคือว่าเราทำอย่างนี้ก็เหมือนว่า เราที่อยากอยากจะทำ ก็เหมือนที่เราได้กราบเขาแล้ว
ก็คือจนจนเหลือคนสุดท้ายอะฮะ
ก็คือแจกจนหมดอะจนหมดของอะ
นอกจากนี้บริเวณทางเท้าถนนราชดำเนิน
ไปจนถึงจุดคัดกรองฝั่งโรงแรมรัตนโกศิลป์นะคะ

ทำหน้าที่รวบรวมอาหารที่รับประทานแล้ว
หรือว่าเศษขยะต่างนะคะ
เพื่อรักษาความสะอาดของพื้นที่
ขณะเดียวกันก็ยังมีกลุ่มอาสาสมัครสายตรวจจักรยาน

ให้การดูแลอำนวยความสะดวกกับประชาชน
ที่มารอเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ

การดูแลคนข้ามถนน

แล้วก็ยังช่วยระมัดระวังความปลอดภัยของประชาชนค่ะ

ก่อนถึงจุดคัดกรองฝั่งโรงแรมรัตนโกสินทร์นะคะ

คืนนี้ค่ะจะปักหลักรออำนวยความสะดวก

ที่เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
คนสุดท้ายที่อยู่ท้ายแถวนะคะ
จะได้เข้าไปกราบพระบรมศพที่ในพระบรมมหาราชวังค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นค่ะ
ณัฐพร เถาตะกูข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากบริเวณถนนราชดำเนินค่ะ